แต่ว่าตอนนี้เธอทั้งสองคนอยู่ในภาวะที่ไม่กล้าออกจากบ้านเลยค่ะ
มีผู้ชายคนนึงวีดีโอคอลอนาจารย์มาหา
แต่ว่าพอตรวจสอบไปผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นหมอฟันด้วยนะคะ
นี่คือคลิปที่ผู้เสียหายเขาบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐาน
ระหว่างที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยวีดีโอคอลมาแล้วพูดจาชักชวนพูดคุยในแนวอนาจารย์
แล้วต้องบอกว่ามีการช่วยตัวเองด้วยโดยที่ไม่มีความละอายเลยค่ะ
แต่สิ่งที่เธอทั้งสองบอกว่าที่น่าตกใจก็คือว่าผู้ชายคนนี้แสดงตัวเป็นทันตแพทย์
แชทมาหาผู้เสียหายคืออายุ สิบเจ็ด ปี แล้วก็น้องสาวอายุ สิบสาม ปี ทั้งสองคนเป็นลูกครึ่งอะค่ะ
ก็คงจะตามมาจากโปรไฟล์ใน TikTok เพราะว่าสองสองพี่น้องเนี่ยเขาเป็นดาว TikTok อยู่ เอ อ๋อ
แล้วก็มีการแอดไลน์ชักชวนชวนกันคุยจนลามไปถึงวีดีโอคอลแบบนี้ล่ะค่ะ
เมื่อผู้เสียหายตรวจสอบข้อมูลผู้ก่อเหตุพบว่าเป็นทันตแพทย์จริง
มีคนติดตามในติ๊กต๊อกพอสมควรก็เกิดเหตุ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็รู้สึกกังวลมากก็เลยเอาเรื่องราวไปเล่าให้ครอบครัวฟัง
ตอนนี้ก็ยังไม่กล้าออกจากบ้านค่ะ
เขาจะมายังไงว่าแนะนำเรื่องดัดฟันหรือเปล่าหรือว่ายังไงเขาก็เลยไม่ได้ว่าแต่พอคุณหมอเขาชักอันนี้ออกมาเสร็จปุ๊บน้องแบบช็อกทำอะไรไม่ถูกเขาตั้งสติได้เขาเลยกดอัดวิดีโอไว้ ยังไงก็แล้วแต่นะคะล่าสุดทั้งครอบครัวพาน้องผู้เสียหายทั้งสองคนไปแจ้งความไว้ที่โรงพักใกล้บ้านแล้วค่ะแล้วก็แนบรูปภาพเอกสารข้อมูลของผู้ก่อเหตุตามคลิปนี้ ให้กับตำรวจด้วยนะคะ นี่ส่งให้ตำรวจแล้วนะคะขณะเดียวกันทีมข่าวตรวจสอบไปยังหมอท่านนี้เบื้องต้นผู้ช่วยรับสายค่ะอืมครับ
ว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริงกับกระแสข่าวที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ